ผัวเมียขายไก่ย่างหลั่งน้ำตาเลย
เพราะว่าเงินที่เก็บไว้เพื่อจะนำไปซื้อบ้านช่วงสงกราน
กะว่าเดี๋ยวสงกรานปีนี้จะไปซื้อบ้านแล้ว
แล้วเจ้าขโมยคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นคนใกล้ตัวเป็นเพื่อนกันแท้เลยนะ
ขโมยเงินของสองผัวเมียนี้ไปสองแสนบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายไก่ย่างวิเชียนบุรีครับ
ข้างถนนเรียบคลองสี่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวง
นายวิศนุกรอัดศรอายุสี่สิบสี่ปีพร้อมภรรยา
เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ตัวเขาเองแล้วก็ภรรยาได้ออกไปซื้อของกันตั้งแต่ตอนเที่ยง
โดยให้ลูกชายแล้วก็น้องสาวเพียงสองคน
อยู่ที่ร้าน จังหวะนี้นะครับคนร้าย
ซึ่งก็เป็นเพื่อนกับนายวิศนุกรเนี่ย
ก็ขับรถกระบะมาที่ร้านพร้อมกับภรรยา

พอรู้ว่าเขาออกไปซื้อของ
ก็วานให้ลูกชายของเขาเอาไปซื้อโรตีให้หน่อย
ก็ถือว่าเป็นหลานใช่ไหม

ใช่ครับแล้วตัวเขาเองก็ฉวยโอกาส
เข้าไปขโมยเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ

โดยนายวิศนุกรหลังกลับจากไปซื้อของมาเสร็จนะครับ
ก็เห็นตู้เก็บเงินมันผิดปกติแล้วล่ะ
เหมือนถูกเคลื่อนถูกเปิดอะไรอย่างนี้นะฮะ

นี่เขาเหมือนมี ตู้เก็บเงินไว้ เพราะว่า พ่อแค่
พาะของเขาเลยเขารู้ของเขาเอง
แต่ทีนี้มันมีอะไรขยับเคลื่อนอะไรเนี่ยนะ

ใช่ครับโอ้โหพอเปิดตู้เท่านั้นแหละ

เก็บไว้ตั้งเป็นปี

เงินอุตส่าห์เก็บหยอดสะสมไว้นาน

ช่วงสงกรานที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ
แล้วพี่หยอดมานานนานขนาดไหน
นะหยอดมานาน ตีหนึ่งครับเริ่มหยอด

ตู้เก่ามา ก็เริ่มหยอด

ก่าแต่หยอดเงินใหม่เข้าไป คือเราสะสมใหม่ทีละห้าร้อยห้าร้อย อืม วันละห้าร้อย
ครับแต่ตอนแรกอะ หยอดสามร้อย สามร้อยถึง
กรานต์ จากสงกรานต์มาผมกลัวเงินไม่

วันละห้าร้อย แต่ว่าสงการเนี่ยผมจะเอาเงินไป พอไม่พอผมก็จะเอารถผมเข้าไฟแนนซ์
เห็นไหมเขาอุตส่าห์ค่อยหยอดไปทีละกี่บาท
กี่บาทก็ว่าไปจนได้เกือบสองแสนบาทเนี่ยนะครับ
นายวิศนุกรบอกว่าเพื่อนคนนี้คบกันมาประมาณสองปี

และมีเพียงเพื่อนคนนี้กับภรรยาของนายวิศนุกรเท่านั้น
ที่รู้ว่าตัวเขาเก็บเงินไว้ในตู้ตรงนี้

แล้วก็เพื่อนรู้ด้วย เพื่อนก็รู้อีกคนนึง
เพราะว่าเพื่อนรู้เพราะอะไรเพราะเพื่อนคนนี้เป็นคนยกตู้เข้าไปในบ้าน
คือรู้เลยว่าตู้ตรงนี้วิศนุกรเขาเก็บตังค์เอาไว้อยู่
ใช่ เออ ไปบอกเขาหมดนะนะ
ก็เลยบอกว่าอยากให้เพื่อนเอาเงินมาคืน
เพราะว่าตอนนี้นายวิศนุกรเองเขาก็เดือดร้อน
เงินมันเป็นเงินในอนาคตไงจะซื้อบ้านอยู่แล้วอะค่ะ

แล้วก็ให้ตำรวจตามจับเพื่อนเจ้าโจรคนนี้
ทำกันได้นะเพื่อนคนนี้นะฮะ